หน่อยค่ะ เก๋งคันนี้นี่ซิ่งแหกด่านตำรวจไม่ยอมสิ
ไล่ตามยิงยางก็แล้วจอดมอเตอร์ไซค์ขวางก็แล้ว
แล้วสุดท้ายโดนจับตายค่ะ ดูวินาทีไล่ล่าค่ะ โอ้โฮ
ตรงข้ามรางรถไฟมาครับตรงข้าม ลง ลงจากรถ ลงมาขึ้น
ลงจากรถ ไอ้น้องเอาดิวะ เปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนั่น แหกไป เฮ้ย

มุมแล้ว ไม่ ยังต่อค่ะพี่เบิร์ตแล้วเนี่ยนี่คือขนาดตำรวจ
ก็ทำทุกทางแล้วเหมือนกันนะตำรวจ ครับ
สพนครชัยศรีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าเลย
อนด้าแจ๊สสีดำคันข้างหน้าค่ะอุ้ยเขาแหกด่านนะมาจาก
ตรงหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

ตำรวจไล่ต้อนแล้วไงต้อนจนแบบเข้า

ชนตำรวจอีกโหตำรวจตัดสินใจยิงยาง รถยางแตกไปแล้วค่ะ
แล้วคนร้ายยังพยายามนะหลังจากนั้นรถก็เสียหลักไปพุ่งชนป้าย
ตกถนนคนร้ายวิ่งหนีเปิดฉากยิงใส่ตำรวจให้เปิดทางอีกค่ะ
ตำรวจโดนยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็เลยเกิดการยิงต่อสู้กัน
ดูช่วงนี้ค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ต้นไม้ขยับเราก็ยิง

ขอรถพยาบาลหน่อยครับขอรถพยาบาลหน่อย
พี่บอลตรงทางไหนกดเลือดไปก่อนกดเลือดไปก่อน อยู่ตรงไหน โทษ

คุณผู้ชมโดนไปแล้วใช่ไหม
ใช่คือตำรวจเองก็โดนไง
จ่าสิบตำรวจสิริวัตรบุตรศรีด้วง

แล้วห่างออกไปนะเมื่อกี้ที่วิ่งไปดูอะค่ะ
คือคนร้ายนะนายสอนเทพรชสารนอนคว่ำหน้า

ดูสิมือขวายังถือปืนเก้ามอมออยู่เลย
ปลอกกระสุนอยู่ตรงนั้นเพียบเลยค่ะ
คนร้ายเสียชีวิตโดนยิงเข้าที่หัว
นะโหแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นก็ยิงแบบได้ยินเสียงยิงแบบรัวเลยอะค่ะ
ตำรวจนะไปดูรถแจ๊สของสอนเทพหน้ารถนี่พังยับเลย
ล้อหน้าเนี่ยเหลือแต่แม็กซ์ค่ะเพราะอะไรโดนยิงยางไปแล้ว
โอ้โหดูสิสภาพรอยกระสุนอยู่สองรูนะคะ
แหมข้างหน้านี่ฉีกเยอะเลยในรถเจออะไรบ้าง
ปืนสั้นปืนสั้นจุดสามแปดอีกกระบอกนึงมีระเบิดควันด้วยนะ
โหนักข่าวของเราลงพื้นที่จุดที่เกิดเหตุค่ะ
เจอพวกข้าวของเครื่องใช้ของผู้ก่อเหตุตกอยู่
ปลอกกระสุนปืนลูกซองแล้วได้คลิปวงจรปิดจากชาวบ้านมาด้วย
ระหว่างทางที่รถของสอนเทพน่ะ ขับหนี
ถอยชนตำรวจมาแล้วนะนี่ไงแล้วขับหนีมาเนี่ยดูสิดูสิ
อีกจุดนึงเนี่ย เป็นกล้องวงจรปิดใกล้บ้านครับ
กับที่เกิดเหตุที่ได้ยินเสียงปืนรัวค่ะ นี่นี่นี่
อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่ ยิงตอบโต้ เออจังหวะนั้นนะคะ ครับ
ขณะที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บอีกนายนะคุณผู้ชม
สิบตำรวจสิริวัตรบุตรศรีด้วงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ขับรถไล่ตาม
ตะโกนก็แล้วบีบแตรก็แล้วแต่ฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยเขาไม่หยุดฮะ
พยายามขับหนีไปแล้วก็ผ่านหลายตำบลนะคุณผู้ชมทั้ง
ตามเป็นสิบกิโลนะคะนักข่าวของเราไปที่งานศพค่ะงานศพของนายสอนเทพอยู่ที่
นนทบุรีนี่แหละคุยกับแฟนสาวของนายสอนเทพแฟนบอกว่าไงรู้ไหมสอนเทพอะ
ชอบเล่นปืน เคยเห็นพกปืนติดตัวกระบอกนึงแล้วก็จะไปซ้อมยิงปืนประจำเลยอ๋อ
นักข่าวถามเรื่องยาเสพติดด้วย แฟนบอกว่าไม่รู้ เพราะว่าแยกกันอยู่มาเกือบปีแล้ว อ่าอ่า
แล้วแฟนนุ่มเอาไป ใช่แล้วไปก่อเหตุแบบนี้ เป็นคนใช้
พี่ชายของสอนเทพอะค่ะก็ติดใจการทำงานของตำรวจนะอยากดูภาพกล้องที่เป็นบอดี้แคมติดตัวค่ะอยาก
อยากดูซิว่าน้องผมยิงใส่ตำรวจจริงหรือเปล่าทำไมตำรวจถึงรัวยิงขนาดนี้
แล้วทางด้าน ผู้การจังหวัดนครปฐมนะคะพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิชเนี่ย
เราก็ไปถามท่านเหมือนกันว่าเอ๊ะท่านคะนี่เป็นการ ตำรวจทำงานปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุไหม
ซึ่งผู้การจังหวัดบอกว่าไม่เกินกว่าเหตุนะที่ตำรวจจำเป็นต้องวิสามัญคนร้าย
อันนี้ไม่ถือว่าเกินกว่าเหตุเลยแล้วสาเหตุที่สอนเทพขับแหกด่านเนี่ย
น่าจะไปทำผิดกฎหมายในพื้นที่อื่นมาไงพอมาเจอตำรวจก็เลยกลัวความผิด
รวมถึงที่รถเขาก็มีทั้งอาวุธปืนมีทั้งระเบิดอยู่ด้วย
ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วประวัติสอนเทพเนี่ยเคยถูกจับกุมข้อหาประกอบ
ปืนขายผิดกฎหมาย แล้วก็โดนเรื่องพยายามฆ่าเมื่อสิบปีก่อนนะคะ อ๋อ ครับ